อบตมหาสนุก
กลับเข้าสู่รายการอบตมหาสนุกครับ
ตามสัญญาที่ให้ไว้ว่าช่วงนี้เนี่ย
เราจะมาประมวลมุกฮา
พร้อมภาพความน่ารักของเหล่าบรรดาแขกรับเชิญ
ที่เคยมาสร้างสีสันในรายการ
คุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังครับ

เราไปเริ่มกันที่แขกรับเชิญหุ่นเชฟบะ
กับคุณฮายอาภพรนครสวรรค์

ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อบตสะแก้วจังหวัดนครสวรรค์
จังหวัดบ้านเกิดของคุณฮายเขาซะด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
ที่นี่เคยเคยมาเห็นเขาบอกพี่ก็มาที่นี่
มาบ่อยมากพี่อันมาทำบุญอยู่ตรงนี้เองวัดอยู่ตรงนี้เอง

มาปฏิบัติธรรมอย่างพี่เหรอปฏิบัติธรรม
เออดูเหมือนหนังหน้าไม่น่าจะใช่

จริงๆ โอ้โห ยาก
ลงทุนแอ่นหลังรำสลังยอกเลยทีเดียวแม่
แต่ไม่ได้มีแค่จังหวัดบ้านเกิดของคุณฮายนะ
ที่เขาไปสร้างเสียงหัวเราะเท่านั้นน่ะ
เขาก็ไปมาด้วยล่ะครับ
ดูจากหุ่นของเขาก็จะทราบนะครับผม

เอาไมค์มาฝากผม ไม่เป็นไรพี่มีพี่มีที่เก็บ
พกที่เก็บไมค์ส่วนตัวแบบนี้เนี่ยทีมงานเราก็หายห่วงครับ
ไม่ต้องกลัวว่าไมค์จะหายกันแล้วล่ะ
มาดูแขกรับเชิญซึ่งเป็นนักร้องลูกทุ่งอีกหนึ่งคนดีกว่าครับ
กับศิลปินหนุ่มเสียงดีมากเกาหลี
ที่นี่ไหม เป็นนักร้องดังอะส่วนมากจะไม่ค่อยมาที่บ้านที่มีฝุ่น
เยอะๆอะไรอย่างนี้ ครับ

ถึงจะเป็นบ้านนอกแต่ก็ไม่มีฝุ่น
ถนนหนทางนี่มีแต่ขี้ควายครับ

ฮัลโหลอะ

เวลาชิมอาหารให้ดูเรียบร้อย
ช้อนตัดตัดซี่โครง

ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้ล่ะครับ
เรียกว่าเป็นแขกรับเชิญจอมรับประทานตัวจริงเลยล่ะครับแม่
ถ้าไม่เชื่อเนี่ยมีหลักฐานอีกนะ

อืม มีกรอบแล้วก็มีน้ำให้กินด้วย
นี่ครับมีน้ำเลยครับกินน้ำนะครับ

โต๊ะนี้เขาเอาไว้ทำความสะอาดพื้น
นี่ก็จะกินมันท่าเดียวเลยเฮ้ย
นั่นมันน้ำยาทำความสะอาดพื้นครับพี่
กินเข้าไปเดี๋ยวก็ได้ดิ้นตะแงวตะแงวกันพอดีล่ะครับ
ตอนนี้เรามาดูความน่ารักของแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านกันดีกว่าครับ
กับราชินีเพลงลูกทุ่งหญิงไทย
คุณสุนารีราชศรีมา
ที่มาสร้างสีสันให้กับพ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดบ้านเกิดอีกหนึ่งคน
ณอบตขามสแก่แสงจังหวัดนครราชศรีมานั่นเองล่ะครับ
ครับไม่ใช่อึ่งครับผม ของโดดเด่นเขามีเยอะเลยข้าวหลามนะฮะเรามาถึงกันที่นี่ไม่ใช่มี
แค่หนองมนนะ เนี่ยโอ้ยโคราชก็อร่อยโคราชนี่จะไม่หวานค่ะ
ที่อื่นหน้าหวานที่โคราชหน้าบาน
น่ารักแถมขยันยิงมุกแบบนี้เนี่ยไม่ได้แค่มีให้กับพ่อแม่พี่น้องที่บ้านเกิดของคุณสุนารีเขาที่เดียวนะ
ที่อบตดาวเรืองจังหวัดสระบุรีเนี่ยก็ไปสร้างเสียงหัวเราะมาแล้วด้วยเช่นกัน

ชะลอความแก่ชะลอความชราโอ้ยอย่างนั้นพี่ต้องขอละ
กินอย่างเดียวไม่ได้แล้วพี่รุ่นรุ่นพี่ต้องอาบและแช่

ชิมได้สิพี่แกะระวังแต่เมื่อวานอะ
พี่สุไปลงเรือได้ไหมลงเรือแล้วไปเก็บกระชาย

พี่จะได้ยิงเรือพี่จะได้ยิงเรือไง

พี่ไม่ชอบพายพี่ชอบเอาเท้าลานะ
ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนเนี่ย
ก็ขยันยิงมุกแบบที่เห็นทุกครั้งล่ะครับ
สำหรับราชินีเพลงลูกทุ่งไทยของเรา
แบบนี้เนี่ยเปลี่ยนสายอาชีพมาเล่นตลกเลยดีกว่าไหมล่ะครับ
และอีกหนึ่งแขกรับเชิญที่เคยมาร่วมรายการ
พร้อมเรียกเสียงหัวเราะให้กับพ่อแม่พี่น้องต้องเขาคนนี้เลยครับ
หนุ่มกล้ามใหญ่บ้าพลัง
คุณหยวนกวินรัตน์

นี่ผมยืนอยู่คุยอยู่กับพี่ลิงเนี่ยได้กลิ่นทะเลตลอดเวลา

ไม่ใช่ครับนี่กี่กลิ่นปากผมเองนี่กี่กลิ่นปากผมเอง
คือผมบอกเลยนะโฮมสเตย์ที่นี่นะ

อาหารครบสามมื้อหกร้อยบาท

แต่กลับไปไม่เหลือกล้องถ่ายรูปไม่เหลืออะไรเลยนะ
เพราะโดนปล้นไปหมดแล้วเฮ้ยไม่มี

เคยสิครับเป็นพื้นที่ที่ขนมที่อย่างหนึ่งที่มีชื่อเสียงครับ

ไปเล่นที่ในน้ำไป ไอ้บ้า

ต้องฉีกทีละหน่อยทีละหน่อยค่อยๆกิน ค่อยๆกิน

โอ้โห ร้อนร้อน
มาถึงอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณหยวนไปสร้างสีสัน
ให้กับพ่อแม่พี่น้องกันบ้างดีกว่าครับ
กับอบตบางพรมจังหวัดสมุทรสงคราม

ที่บอกว่าเป็นขวัญใจทั้งสาวเล็กสาวใหญ่เนี่ย
จะจริงเท็จแค่ไหนเชียว

แม่ชอบแนวไหนชอบผู้ชายแนวไหน

แม่ชอบแบบล่ำเหรอ จ้ะ แล้วอย่างนี้นมใหญ่ๆอย่างนี้ชอบไหม
ค่ะ โอ้ยพ่อคุณ

ที่เขาเรียกว่าขวัญใจของสาวในตำบลตัวจริงเสียงจริงครับ
ทั้งสาวเล็กสาวใหญ่เป็นอันต้องหลงเสน่ห์
หนุ่มกล้ามใหญ่คนนี้กันแทบทุกรายเลยล่ะแม่
มาต่อกันที่แขกรับเชิญที่เป็นขวัญใจสาวในตำบล
และบ้าพลังไม่แพ้กันอีกหนึ่งคนครับ
กับคนนี้เลยคุณตั๊กบริบูรณ์
สุดยอดคุณตั๊กสวัสดีครับ

เอาแมวที่เดินอยู่ตามหลังคา
มาบีบเอานมทีละเล็ก
ใจเด็ดดีนะครับที่นี่ เออ
มิสเตอร์อดัม สวัสดีครับ อันนี้เป็นคุณครูนะ

คุณตั๊กช่วย ครับผม โอเคได้ฮะ When you going out, what
A crazy guy. Sometimes you come on, come on, man. They hang out. It's all called you try. Oh, holy God. Like a twice. Come on, man. Like, yeah, I'm so hot here. ครับ คุณคิดว่าสิ่งนี้ โอเค

กับผมด้วยนะครับ เฮ้ยไหนว่าจริงจังยังไงล่ะครับ

แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ครับ

แม้กระทั่งมีน้องหมาเข้ามาก่อกวนทีมงานเนี่ย
คุณตั๊กก็ไม่ไหวทำหน้าที่ต้อนน้องหมาออกไปอย่างที่เห็นนี่แหละแม่
ทุ่มเทสุดๆล่ะครับ จะไปทะเลาะกับหมาทำไมมาเอาไปแล้ว
อะไรอะ ขอบอกกับพี่ลิงนะตรงนี้เลยนะฮะ
เราต้องกลับมาเจอเจอกันอีก แต่ไม่ใช่ ที่นี่
กำลังใจมาแล้วอีกสักฟอดไหมล่ะ
ผมขอเปลี่ยนคำพูด ผมจะกลับมาที่นี่ทุกครั้ง
เห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้เลยนะครับเนี่ยมีแรงฮึดขึ้นมาทันทีเลยล่ะไม่
และอีกหนึ่งแขกรับเชิญที่เป็นขวัญใจวัยสรุ่นก็ต้องยกให้กับเขาคนนี้เลยครับ
คุณโจ๊กโซคูเราไปย้อนความฮาของพี่แกกันอีกรอบดีกว่าครับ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
บอกแล้วว่าให้นอนพักผ่อนเมื่อคืนอย่ามีอะไร

อ๋อเหรอ เขาเล่นเกมการละเล่นอะไรโด่งดังมากครับผมเห็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย

ผมไม่ได้ตั้งใจครับผมขอเจ้าครับ
ผมไม่เชื่อว่าคุณไม่ไป
เห็นแล้วก็เจ็บแทนล่ะครับสำหรับนักร้องซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจวัยรุ่นท่านนี้

เนี่ยเขายอมทำหมดละแม้กระทั่งมุกห้าบาทสิบบาทเขาก็เล่นนะ
ไปดูตัวอย่างจากตอนที่คุณโจ๊กเนี่ยเขาเดินทางไปเยี่ยมเยียนถิ่นดินแดนขนมหวาน
ที่อบตนาพันสามจังหวัดเพชรบุรีนี้กันได้เลย
เช็คบิลที่ฉันซื้อความเสียใจฉันจะจ่ายเอง

เกือบจะไม่ทันพิธีกรของเราแล้วนะครับเนี่ยคุณโจ๊กแม่
ยังดีมีสติรับมุกได้ทันแต่เรื่องมุกเนี่ยยังไงก็แล้ว
แต่ต้องขอยกให้กับแขกรับเชิญดาราตลกท่านนี้เลยครับ
เนี่ยก็จัดหนักหลายดอกเลยล่ะ มาเท่มาก ตอนแรกผมก็มาแบบพี่เนี่ยแหละ
ผมล่วงจากข้างหลังมาอยู่ตรงงวงครับผม

คุณเป็นพี่ผมคุณดื่มก่อน

ผมเสียสละให้คุณดื่มก่อน

ผมเสียมารยาท

ผมเองนะครับ

อ้าว

จาพนมเฮ้ยลองถอดแว่นหน่อยดิลองถอดแว่น

เฮ้ย
หรือว่าจะเป็นพี่น้องกันจริงล่ะครับ

ตอนนี้เนี่ยเรามาดูอีกหนึ่งสถานที่

สีสันกันบ้างดีกว่ากับอบตหัวทุ่งจังหวัดแพร่
ที่เขาว่ากันว่าสาวหุ่นดีหน้าคมผิวขาว
เฮ้ยมีเหรอที่คุณแจ็คเนี่ยจะไม่ขอควงมาออกงาน

เขาเรียกว่าเป็นรักแรกพบที่จังหวัดแพร่ของผม

ผมมาถึงเมื่อเช้านี้ผมได้เจอปุ๊บ

เหรอคุณทราบไหมว่าเขาเป็นใคร
ผมกำลังจะสอบถามเขาอยู่ตรงนี้

กราบสวัสดีครับ

ชื่ออะไรครับผม หนิงค่ะ
น้องหนิงมีบ้านหลังโตๆใหญ่ ๆ หรือยังครับ
ยังเลยค่ะ ยังไม่มี

มีรถสักสี่ห้าคันหรือยังตอนนี้
ยังเลยค่ะ เดี๋ยวมาเอากับพี่
เขาต้องกินกับนี่ครับ พริกของเขาที่นี่
มีที่เดียวในประเทศไทย
อ่าใส่เลยครับ ผมครับใส่ไป
บอกเลยว่าไม่เผ็ด

แม่จัดไปหลายมุกเลยล่ะครับ
แขกรับเชิญดาราตลกท่านนี้
แต่มุกที่เด็ดที่สุดของเขาเนี่ย
ต้องยกให้กับมุกนี้เลยครับ
ก็ชงเองเล่นเองเจ็บเองแบบนี้

เดี๋ยวผมจะก้มลงกราบตรงนี้นะครับ
แล้วก็ทุกคนครับแล้วก็กล้องด้วยท่านผู้ชมครับ
ผมจะเอาตาผมจิ้มหลอดตรงนี้
แล้วเป็นการช็อตมุกให้ฮากันนะครับผม

เป็นยังไงล่ะครับ
นี่แค่เสี้ยวเดียวของความสนุกสนานเท่านั้นนะ

ที่เราเตรียมยกพลไปเสิร์ฟความฮา
ถึงหน้าอบตและหน้าจอทีวีเนี่ย

แต่มาเยี่ยมเยี่ยนอบตทั้งที
เราจะไม่พูดถึงท่านนายกอบตกันได้อย่างไร

รอชมนายกอบตสุดเฟี้ยวแห่งปี